ครับ กะเพราหมู ชอบแบบไหน หมูชิ้น อืม หมูชิ้น อ่า
กะเพราผัดแบบแห้งๆหน่อย อ่า แห้งๆเหรอ ถ้าพี่จะใส่มะเขือพวง
มะเขือยาวพอกินได้ไหม กะเพราไหนใส่มะเขือพวงพี่ ก็ดอมเคยบอก
ไงว่าสำหรับดอมไม่ติดนะใส่อะไรก็ได้ข้าวโพดก็ได้ถั่วฝักยาว
แล้วพี่สูตรไหนของพี่ใส่มะเขือพวง จริงเหรอ? สูตรอดิศรเพียงเกต
เออ เรื่องนี้เกี่ยวดองเชื่อมโยงกับหมูกระทะแม่บ้านครับ นายอดิศรเพียงเกต ใช่ ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับโพสต์รูปผัดกะเพราหมูสับกระทะไหม้นิดนึงนะฮะ
กระทะไหม้หน่อยนะครับแล้วก็จานข้าว กับกะเพราหมูสับใส่มะเขือ
เมื่อกี้ผมดูกับบอกโอนะครับโอแหวกดูดิมะเขืออะไรไอ้ไอ้
มีมะเขือ พวง อะที่เห็น เออ ไอ้ ไอ้มะเขือ พวง เห็นแน่ๆ แหวกแหวกดูปั๊บตอนแรก
มะเขือมะเขือยาว มะเขือยาวแหวกดูแล้วนะครับ อ๋อเป็นมะเขือยาว
ไม่ได้กินหมูกระทะแต่ทำหมูกระทะใส่มะเขือทำเองกินเอง
มาเป็นกรอนผัดกะเพราหมูสับใส่มะเขือครับแล้วก็หมักแข้ง
ใช่ไหมนะหมักแข้งมะเขือพวงใช่ไหมงบประมาณตัวเองไม่เกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็ต่อมาโพสต์คำกรพาดพิงการใช้เงินของหมออ๋อง ควักเงินตัวเองมีใครว่า
แต่ล้วงเงินของประชาใช่หน้าที่จะหาสงหาเสียงต้องดูดี
กินหมูกระทะทั้งทีต้องดูงามอดิศรเพียงเกตสิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ

หลังจากโพสต์เข้าไปปั๊บปั๊บโอ้โหมีคนเข้ามารีทวิตเลย
รีทวิตไม่ได้ถามเรื่องเกี่ยวกับกะเพราเลยนะ

จะเป็นสอสออิสระกี่โมง

นะครับอีกอันหนึ่งบอกว่าเลื่อนประชุมสภาใช้งบมากกว่าอีก

มาถึงคุณคริสโปรตนันครับหัวหน้าพักเส้นได้
เป็นคนอีกโพสต์อีกคนที่โพสต์ถึงหมออ๋องบอกว่านะครับ

งบรับรองไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบคนคน
ละสองร้อยหกสิบเก้าบาทคูณแบบเร็วๆ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบบาท หนึ่งงบรับรองอืม
ไม่ได้ถูกใช้ในการรับรองการปฏิบัติหน้าที่ของรอง
ประธานสภา สองคูปองมีชื่อปฏิพัฒน์ พิมพ์ไปในคูปองเสี่ยง
ติดคุก เสี่ยงติดคุกตลอดชีวิตนะครับผิดกฎหมายมาตราสี่มาตรา
กฎหมายอาญา หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เดี๋ยวอธิบาย

มันมันเข้าข่ายอะไรบ้างนายศรีสุบรรณจัญญาครับโพสต์ข้อความและตั้ง
ใช้งบรับรองแขกเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา
จากเงินภาษีของประชาชนเพื่อหน้าตาของตัวเองถือเป็นการขัดกัน
แห่งผลประโยชน์หรือไม่แล้วต่อมานะครับก็โพสต์ถึงระเบียบ
การจ่ายเงินค่ารับรองทำได้เฉพาะเพื่อประโยชน์ทางการเมือง
หรือเพื่อเกียรติแห่งสภาเท่านั้น อะแล้ว พาแม่บ้านไปเลี้ยงเป็นเกียรติ
สภาไหมการนำแม่บ้านของสภาไปเลี้ยงแบบนั้น
ประมวลกฎหมายอาญามาตรานะครับเห็นตรงกับเมื่อสักครู่
หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสอง เอาให้น้ำแข็งกับดอมช่วยหน่อย
แจกแจงหน่อยมาตราไหนเป็นยังไงบ้าง
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าหนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ
ทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดๆใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต
อันเป็นการเสียหายแก่รัฐเทศบาลสุขาภิบาลหรือเจ้าของทรัพย์นั้น
ต้องระวังโทษจำคุกนะคุณผู้ชมตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี
หรือจำคุกตลอดชีวิต ปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสน บาทอืม
อันนี้หนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหม อ่า ใช่ หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสอง
ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสีย
เพื่อประโยชน์สำหรับตนเองเนื่องด้วยกิจการนั้น
อันนี้โทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน
แต่ก็มีความเห็นของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.
ว่าไงว่าไง เขาก็มาโพสต์เตือนนะเตือนหมออ๋องบอกว่า
งบรับรองเนี่ยมีวัตถุประสงค์ของการใช้ชัดเจนต้องเป็น เพื่องานราชการ ค่ะอืม
ไม่สามารถใช้ตามใจชอบได้คุณผู้ชมลองพิจารณาดูว่าที่หมออ๋องพาแม่บ้านสภาไปเลี้ยงเนี่ย
เป็นเพื่องานราชการหรือ เปล่า อืม ดอม สมมติสมมติพี่เป็นคนทำกรณีนี้ ค่ะ
เอาล่ะพอมีคนมาทักท้วงแบบนี้พี่บอกว่า เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะเอาเงินพี่เนี่ยไปคืนหลวงได้ไหม อาจารย์สมชัยบอกได้
เปิดช่องบอกทำได้ เออแล้วอาจารย์ สมชัยบอกว่าระเบียบราชการมันมีอยู่เจ้าหน้าที่ที่ดูแล อ๋ อ
งบส่วนนี้ควรจะทักท้วงหมออ๋อง หรือถ้าไม่งั้นอาจจะต้องไปถึงสตง.ค่ะอืม
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะ เออ ค่ะ
แต่ว่านี่ไงอย่างที่พี่เบิร์ตถามมาสักครู่ว่าการแก้ไขมันก็ใช้เงินส่วนตัว
ไปชดเชยไปจ่ายคืนซะ เออค่ะเออ เพราะว่าอะไรเลี้ยงหมูกระทะ
ดีกว่าไปซื้อวายขวดเป็นแสนหรือเปล่าคำนี้คือเจ๊เจี๊ยบบอกนะ
คุณเจี๊ยบอมรัฐเนี่ยค่ะ โดยมีการทวิตข้อความผ่านทาง X เนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านอื่นในตำแหน่งเดียวกันเนี่ย
เคยใช้เงินรับรองก้อนนี้ซื้อวายแพงไปเลี้ยงดูปูเสือเพื่อนฝูงมิตรสหายมาแล้ว
คืองบรับรองปีละสองล้านของรองประธานสภาเนี่ย
เป็นดุลยพินิษฐ์ของผู้ใช้หมูกระทะมันไม่ได้แพงนี่ อืม
ยบกับวายขวดละเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะให้คุณค่ากับสิ่งใดก็ใช้ได้
งบคนเจ้าชู้กับงบเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภาถ้าเพื่อผลประโยชน์ของชาติ
อย่างไหนน่าค้นคว้าสืบหาคำตอบมากกว่ากัน
งบคนเจ้าชู้ หมายถึงอะไรอะ เออหมายถึงอะไรอะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่างบรับรองมีทุกหน่วยงานใครใช้ไปกับอะไรบ้าง
มีการเปิดเผยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสองล้านบาทต่อปีของตำแหน่งรองประธานสภา
จะใช้ซื้อวายแพงๆเลี้ยงเพื่อนสนิทมิตรสหายหรือว่าเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านอยู่ที่ดุลยพินิจ
หมออ๋องปฏิพัฒน์เลือกแม่บ้านเป็นคนสำคัญของเขาใช้งบอย่างเปิดเผยโปร่งใสวิจารณ์ได้
อันนี้มันก็เป็นความคิดเห็นคือในมุมคุณผู้ชมมองว่ายังไง
เพราะว่าพอมาเป็นข่าวพี่เบิร์ตเอาตรงเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย
งบเลี้ยงรับรองปีนึงมันสองล้านเลยเหรอ
แล้วที่ผ่านมาคือมันก็มีการใช้งบนี้แหละแต่เพียงแต่เราไม่รู้ไงว่างบที่เขาใช้ไปใช้กับส่วนไหนยังไง
แต่พอมาเปิดเผยอันนี้มันก็กลายมาเป็นประเด็นอีกคุณผู้ชม
คือไอ้งบเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยนะครับอันอันนั้นก็ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าในแต่ละงบประมาณทุกงบประมาณมันจะมีระเบียบการใช้